เรื่องนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

สามารถเข้าไปดูกติกานะครับได้ที่ Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวี เย้พวกเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้กับคุณผู้ชมนะคะแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ